เรื่องต่อไปนี้นายกว่ายังไงครับ
ก่อนที่นายกจะช่วยน้ำท่วม
นายกช่วยคอรมอเศรษฐกิจของตัวเองก่อนนะคะ
จะบอกว่าสำหรับรัฐบาลประยุทธ์สองทับสอง
วัวไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรก
เรื่องของการชะลอซื้อเรือดำน้ำเพิ่ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะคะ
รัฐมนตรีคลังไขก๊อกปรีดีอำลาค่ะ
คือถ้าเกิดว่าไปไล่ไทม์ไลน์ของคุณปรีดีดาวฉาย

เข้ารับตำแหน่งคือวันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา
สิงหาคมมีการถวายสัตว์ปฏิญาณตน
สิงหาคมเข้ากระทรวงศักระสิ่งศักดิ์สิทธิ์

หลังจากนั้นเมื่อวานนี้หนึ่งกันยายนค่ะ

และนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
รวมระยะเวลานับตั้งแต่รับตำแหน่งคือ หก สิงหาคม
จนกระทั่งถึงวันที่ยื่นหนังสือลาออก
เป็นรัฐมนตรีคลังที่ดำรงตำแหน่ง
การทำงานเพียง ยี่สิบหก วันเท่านั้น

ทีนี้นายกรัฐมนตรีเองก็มีการพูดคุย
แล้วก็ระงับเรื่องของการยื่นหนังสือใบลาออกแหละค่ะ

จนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะของเมื่อวานนี้
ไซต์ราชกิจจานุเบกษาก็มีการเผยแพร่ประกาศ

เรื่องรัฐมนตรีลาออกก็คือ

ว่าการกระทรวงการคลัง ลาออกจากตำแหน่ง
ก็มีผลตั้งแต่วันที่สองกันยายนนี้เป็นต้นไปนะคะ
เสร็จแล้วก็ยี่สิบหกวันอย่างที่บอกไป
ทีนี้ประเด็นที่หลายคนสนใจเนี่ยว่าเอ๊ะจริงหรือเปล่า
ตามหนังสือที่ยื่นใบลาออกก็คือเป็นปัญหาเรื่องของสุขภาพ
แต่ถ้าเกิดว่าไปดูลึกกว่านั้นแล้วเนี่ยนะคะ

สาเหตุหลักอันหนึ่งสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งในการแต่งตั้ง
ปรากฏว่าคือก่อนหน้านี้เขามีการไปคอรมอสัญจรที่ระยองกันใช่ไหมคะ
ชื่อของคุณลวรนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักการเศรษฐกิจการคลัง
คนนี้คุณปรีดีพยายามผลักดัน
ให้ไปเป็นอธิบดีกรมสรรพสามิตแต่เห็นบอกว่ามีความขัดแย้งกับรัฐมนตรี
ช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณสันติพร้อมพัฒน์ที่ผลักดันอีกคนหนึ่ง
ก็คือคุณประภาษณคงเอียดผู้อำนวยการสำนักงาน
คณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจหรือว่าสคร.
ทีนี้มีการสลับชื่อกันก็เลยทำให้คุณปรีดีไม่พอใจประเด็นนี้
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะชื่อของคุณลวรนแสงสนิท
ก็ได้เป็นอธิบดีกรมสรรพสามิต
แต่ว่าถึงกระนั้นก็ตามคือความรู้สึกมันเสียไปแล้ว
สุดท้ายยื่นใบลาออกแล้วก็มีผลแล้วค่ะ
ส่วนเมื่อวานนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีก็เครียดเหมือนกันนะคะนี่
ค่ะเมื่อวานนี้มีการไปพูดคุยกับคุณสันติพร้อมพัฒน์ดรแหม่ม นะคะก็มีการพูดคุยกันสักประมาณสิบนาทีสีหน้าเคร่งเครียดผู้สื่อข่าวเรารายงานนะคะหลังจากนั้นพลเอกประวิตรก็บอกว่าครับ
จริงแล้วมันไม่ได้มีความขัดแย้งเกิดขึ้น
ระหว่างคุณปรีดีดาวฉายกับคุณสันติพร้อมพัฒน์
แต่เป็นเพราะว่าคืนก่อนหน้านี้

เนื่องจากว่าโรคหลอดเลือดในสมองตีบ
ก็เลยส่งผลให้แขนขาไม่ทำงาน
เป็นเรื่องของสุขภาพจริง
เอาล่ะจริงแล้วรัฐบาลก็รู้เหตุผลลึกแหละ

ตอนนี้เรื่องของเศรษฐกิจของประเทศกำลังย่ำแย่
ถ้าเกิดว่าเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นของคอรมอเศรษฐกิจเป็นแบบนี้
ก็อาจจะทำให้เศรษฐกิจเราเดินหน้าได้ยากนะคะ